เขาบอกว่าเต่าที่จะได้ดูจากเนี้ย
รูปร่างมันแปลกแตกต่างไปจากเต่าทั่วไป
แล้วว่ากันว่ามันจะมาให้โชคให้ลาบครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับเต่าที่มีรูปร่าง
ที่แปลกแตกต่างไปจากเดิม
แต่ละตัวจะแปลกไปแบบไหนไปชมกันครับ
ชาวบ้านพบเต่าตัวหนึ่งที่จังหวัดสตูนมีหกขา
เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมไปนู่นแล้วล่ะครับ
พาคุณผู้ชมมาดูความแปลกของเจ้าเต่าตัวนี้
กันที่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าศูนย์หมู่ที่เจ็ด
ตำบลควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล
ซึ่งเจ้าเต่าตัวนี้เนี่ยคุณสายันสุวรรณรัตน์เป็นผู้พบเห็น
เขาบอกว่ามันมีลักษณะคล้ายกับเต่าซูคาต้าที่คนนิยมเลี้ยง
แล้วไอ้ที่บอกว่าแปลกเนี่ยคือมันแปลกที่ขา
ปกติเต่าจะมีสี่ขาถูกไหมล่ะครับ
แต่เจ้าเต่าตัวนี้เนี่ยมีถึงหกขาเชียวนะ
โดยมันมีก้อนเนื้องอกออกมาพร้อมกับเล็บสอง
เล็บติดกับขาหลังทั้งสองข้างแต่จะสั้นกว่าขาปกติที่มี
คุณสายันบอกอีกว่าการมาของเจ้าเต่าตัวนี้เนี่ย
มาในช่วงใกล้กับวันประกาศรางวัลในงวดที่ผ่านมา
ซึ่งเห็นมันกำลังเดินข้ามถนนขณะนั้นเนี่ยมีรถยนต์แล่นมาพอดี
เขาจึงลงไปอุ้มมันขึ้นรถกลับบ้านมาเลี้ยงเพราะเห็นว่ามันเชื่องดี
และเชื่อว่าการเจอกันครั้งนี้เนี่ยมีโชคลาภตามมาแน่นอน
ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยชาวบ้านฮือฮาพบเต่านา
มีลักษณะแปลกปลายกระดองกระดกขึ้นคล้ายกับดอกบัวตูม
ที่บริเวณบ่อเต่าด้านข้างถ้ำเศรษฐีวัดหนองทองหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
เต่ามีลักษณะแปลกบริเวณปลายกระดองกระดกขึ้นทั้งตัวคล้ายกับดอกบัวตูม
ซึ่งเต่าตัวนี้เนี่ยเป็นเต่านาที่ชาวบ้านจับได้ตามถนนนำมาปล่อยไว้ในบ่อหลายตัว
จากการสอบถามคุณนิกเจ้าหน้าที่วัดบอกว่าชาวบ้านจับเต่านาตัวนี้ได้ที่บริเวณถนนปากทางเข้าวัด
มีความยาวลำตัวประมาณหกนิ้วมีลักษณะแปลกบริเวณปลายกระดองกระดกขึ้นทั้งตัวคล้ายกับดอกบัวตูม
จึงได้นำมาถวายให้กับทางวัดไว้ที่บ่อเต่าเพราะเกรงว่าหากปล่อยไปเต่าจะถูกรถทับ
เมื่อชาวบ้านทราบต่างก็เดินทางมาดูเต่าตัวนี้และก็ไม่พลาดที่จะส่องหาเลขเด็ดและตีตัวเลขไปต่างๆนานา
ใครตาดีก็ได้เลขเด็ดไปและนำตัวเลขที่ได้ไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อต่อไป

แล้วบางทีเป็นอย่างนี้จริงเราเห็นเต่าแล้วเราชอบทำพฤติกรรมตามมัน
หัวมันโผล่อย่างนี้มันก็เป็นความแปลกที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติด้วยเนาะ